แล้วแล้วก็อยู่บ้านดีกว่าเออนะฮะนี่แหละค่ะแพลนชีวิตปีใหม่ของพระเอกหนุ่มคนนี้
เกรทวรินทรเขาบอกเป็นข้อบอกว่าจะตั้งใจทุ่มเทในการถ่ายรูป
ทำคอนเทนต์ให้มากขึ้นส่วนเรื่องหุ่นเนี่ยจะต้องเข้าใกล้กงยูไปอีกขั้น
กงยูนี่สาวทั่วประเทศชอบมากนะคุณผู้ชมนะแล้วก็บอกว่าจะทำเพื่อคนอื่นให้มากขึ้น
ยังไม่หมดนะพี่เกรทเขาฝากบอกมาว่าเขาจะประหยัดค่าใช้จ่ายมากขึ้น
ยกเว้นซื้อของเล่นของรักที่เขาชอบนะแล้วก็ทิ้งท้ายด้วยว่าพอแค่นี้ก่อน
แค่นี้ก็หนักมากแล้วนะคะซึ่งทางเรานั้นนะคะก็เข้าไปส่องวิถี
ชีวิตคนโสดนะคุณผู้ชมนะทั้งหล่อทั้งโสดนะคะพี่เกรทเนี่ย
ไว้หน่อยดีกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยโพสต์ภาพแรกของปีก็เป็นภาพที่กอด
คุณแม่แล้วก็เขียนแคปชั่นบอกว่ารูปแรกของปีเอาเลิกเอาชัยขอให้เป็นปีที่ดื้อ
เป็นที่ดีแหละ ปีที่ดีนะคุณผู้ชมนะ
ในโพสต์นี้แหละค่ะก็มีมาแล้วน้องสาวสุดที่รักแจ๊กกี้ชาคลีน
แม่น้องบอมเข้าไปคอมเมนต์บอกว่าฝากสวัสดีคุณแม่สวยหนึ่งปีได้
แล้วก็ส่งหัวใจให้ด้วยนะคะเออหนึ่งทีหนึ่งทีได้ไหมคะ
ไม่ใช่หนึ่งปีใช่ค่ะแล้วเอาจริงนะคุณผู้ชมนะ
หนุ่มเกรทเนี่ยเขาโสดอยู่คนเดียวเลยนะในกลุ่มตอนนี้เอาจริง
เพราะอเล็กเขาก็เพิ่งแบบเปิดตัวหัวใจไปแล้วกับน้องโบเมลดาอะไรอย่างนี้เนาะ
ตาบอยก็หนีไปเป็นมีแฟนแล้วนะคะเหลือแค่พี่เกรสสุดหล่อของเรานะฮะ
แล้วเห็นพี่เกรทเนี่ยรับหน้าที่เฝ้าร้านทองแบบนี้ก็อยากจะตั้งแคปชั่นให้เหลือเกินนะคะ
บอกว่าหล่อเข้มหน้ามองทองเต็มล้าน รวยไง
เอาเป็นว่าสรุปเลยก็คือตอนนี้พี่เกรทเขายังโสดนะคะ
แล้วก็อยู่ในโหมดแบบว่าดูแลตัวเองได้ดีแบบสุดเลย
สาวคนไหนที่โสดเหมือนกันก็ลองพยายามยื่นโปรไฟล์ขายขนมจีบเกรทวรินทรดูนะคะ
เผื่อว่าปีหน้าหกหกหกเจ็ดเนี่ยพี่เกรทเขาจะใจอ่อนอยากเลิกโสดบ้างกับเขาสักทีนะพี่แจ๊คนะ
ใช่นะคะก็ถือว่าปังมากจริงนะคะโดยเฉพาะคุณแม่ของเกรทนะคะแม่กุ้งน่ารักมากจริงนะคะ
เกรทและร้านทองของเขา น่าเอ็นดู เออ เรา

ก็บอกกันตรงคุณผู้ชมค่ะขอให้กิจการรุ่งเรืองนะจ๊ะ